แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องอันนี้เป็นประเด็นที่เกิดดราม่าขึ้นมา
คือมีเพจใต้เตียงดาราเนี่ยเขาไปเจอว่าเว็บบอร์ดเว็บบอร์ดหนึ่งที่
เอาดิฉันพูดชื่อเลยแล้วกันเว็บพันทิพย์เขามีการเปิดประเด็นขึ้นมา
เขาบอกว่าคือน้องสาวของนักร้องมาดร็อก เขาเกิดอะไรขึ้นระหว่างแฟนสาว
ก็คือแฟนสาวของหนุ่มมาสร็อกเดี๋ยวดิฉันพูดชื่อเลยดีกว่า
พูดอย่างนี้คุณผู้ชมงงแน่นอน พูดตั้งแต่แรกเลยสิ
แต่งงานกันหรืออะไรยังเหรอ ใช่อันนี้เป็นเรื่องดราม่าอีกแล้วก็คือ
คือดูเหมือนว่าจะมีงานเข้าซะแล้วนะครับ
แต่ว่าชาวเน็ตอย่างที่บอกไม่ต้องสืบให้เสียเวลาเลยเรื่องนี้
เพราะว่าคือเขาเปิดชื่อมาเลยว่าเป็นคู่นี้แน่นอน

ก็พบจริงว่าไม่มีรูปของสาวขวัญปรากฏอยู่เลย
แม้แต่รูปเดียวในตอนนี้นะคะ
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยระหว่างหญิงพลอยชมพูกับขวัญ

และเรื่องราวทั้งหมดจะบานปลายกลายเป็นรักดราม่าอีกหรือเปล่า
ครอบครัวไม่ปลื้มอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้

เพราะว่าจริงแล้วหนุ่มก๊อฟเองก็เคยเจอกระแสดราม่าเรื่องพี่สาว
แล้วก็คุณแม่ของหวานใจเนี่ยไม่ปลื้มไม่แฮปปี้มาก่อนหน้านี้แล้ว
อันนี้ฝ่ายสาวขวัญอาจจะเจอบ้าง
เป็นประเด็นน้องสาวของแฟนไม่ปลื้มหรือเปล่า
ทั้งที่เคยมีภาพถ่ายคู่กันนะ

ยังค่ะเธอยังไม่ได้พูดอะไรยังไม่มีใครพูดอะไรทั้งสิ้น
เรื่องนี้เนี่ยต้องรอชี้แจงกันอีกครั้งหนึ่ง
ไม่รู้ว่าก๊อฟจะชี้แจงเองน้องหญิงจะชี้แจงหรือว่าขวัญจะชี้แจง
คือเป็นข้อสันนิษฐาน จากการเข้าไปส่องในชาวเน็ต ใช่ จากชาวเน็ต
เข้าไปส่องไปเผือกในไอจีกันมา
เราก็ทำหน้าที่ชาวเผือกต่อส่งมอบกันไป

ไม่งั้นเราก็คงไม่มีเรื่องเล่าตอนเช้ากัน ถูกต้อง